เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสลายชุมนุมปี สองพันห้า
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตนะคะ
พร้อมแสดงความไม่เห็นด้วยในกรณีที่ปปชนั้น
ยกคำร้องนายอภิษฎเวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบันค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะบอกว่าเป็นการช่วยเหลือ
ยากรที่สังหารประชาชนค่ะ กลุ่มญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสลายชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ซึ่งนำโดยนางพยาวอักฮาร์ดมันดาของนางสาวกมลเกตอักฮาร์ด
หรือว่าน้องเกดพยาบาลอาสาที่ถูกยิงเสียชีวิตภายในวัดปฐุมวนาราม
และนายพันศักดิ์ศรีเทพบิดาของนายสมาพันธ์ศรีเทพหรือว่าน้องเชอ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงภายในซอยรางน้ำค่ะก็เดินทางไปยังวัดปทุมวนารามนะคะ
เพื่อแสดงสัญลักษณ์ไม่เห็นด้วยกับกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ว่าปปชนั้น ยกคำร้องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครั้งนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วก็ยกคำร้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ในครั้งนั้นนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี รวมถึงมีการยกคำร้องพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ในคดีสลายการชุมนุมกลุ่มเสื้อแดงปี สองพัน
จากนั้นนะคะญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้เดินเท้าจากวัดปฐุมวนาราม
เดินไปยังอนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลาง
พร้อมกับอ่านแถลงการคัดค้านมติของปปช.เพราะว่าไม่มีการสอบสวนพยานหลักฐานทางฝ่ายผู้เสียหาย
ซึ่งหลังจากนี้ก็ยืนยันนะคะว่าจะต่อสู้เพื่อนำผู้กระทำความผิดนั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าคสชนั้นต้องการให้คดีนี้จบสิ้นโดยเร็ว
เพราะมีคนในคณะกรรมการคอสชมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย